มาดูเรื่องนี้ดิฉันมีความคืบหน้าต่อนะคะสำหรับเหตุการณ์ กราดยิง
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพเป็นประเด็นร้อนในวันนี้
ซึ่งวันนี้มีผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์พ่อของผู้สูญเสียนะคะ
อีกหนึ่งท่านก็คือพนักงานร้านสะดวกซื้อที่ถูกยิงนะคะที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะที่ซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า เมื่อคืนนี้
ซึ่งท่านก็เดินทางมารับศพของลูกท่ามกลางความโศกเศร้านะคะ
นายอาทิตวัฒน์สันติคุปตพงศ์นะคะซึ่งเป็นพ่อของคุณรัฐวิทย์เนี่ยค่ะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า ที่ถูกผู้ต้องหาอดีตทหารเกณฑ์ใช้ปืนยิงเสียชีวิต
ก็เดินทางมาที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ ไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอรับศพของคุณรัฐวิทย์
เพื่อไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดราชประคองธรรมอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
พี่สาวบอกว่าครอบครัวเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วน้องชายเนี่ยเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
คนร้ายก่อเหตุอุกอาจมากต้องการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างเฉียบขาด
ให้รับโทษสูงสุดเพราะน้องชายไม่สามารถฟื้นชีวิตกลับมาได้อีกแล้วนะคะ
คุณหมอเนี่ยบอกถึงสาเหตุการเสียชีวิตบอกว่าอวัยวะภายใน ได้รับความกระทบกระเทือนจากกระสุนนะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้สูญเสียจากเหตุการณ์นี้ทุกท่านด้วยค่ะ